เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับครอบครัว
หนึ่งที่สุพรรณบุรีค่ะนะคุณตาคุณยาย

เดินทางไปขายของที่ตลาดนัดด้วยกัน
แต่ว่าถูกรถบรรทุกสิบล้อชน
จนเสียชีวิตทั้งสามเลยนะฮะ
ค่ะ ตายายแล้วก็หลานสาววัยสามขวบนะวัยหนึ่งขวบนะครับ คือมีข่าวออกมาว่าทั้งสามคนเนี่ย เมื่อวานนี้วันที่สิบธันวาคมใช่ไหม เสียชีวิตพร้อมๆ ค่ะ
ที่น่าแปลกใจกว่านั้นก็คือทั้งสามคนเนี่ยนะฮะ เกิดวันเดียวกันคือวันที่สิบธันวาคม

แล้วเสียชีวิตก็คือสิบธันวาคมเหมือนกัน

คนบอกโอ้โหนี่เกิดวันเดียวกัน
แล้วก็ตายพร้อมกันแล้วก็ตายในวันเกิดเหมือนกันด้วย
ข้อเท็จจริงตรงนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีตรวจสอบให้แล้ว

แยกโรงเรียนหนองสารแตรหมู่หกตำบลทะเลบก
เจดีจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับสพดอนเจดีแล้วก็กู้ภัยไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
หลังจากได้รับแจ้งว่ามีรถบรรทุกสิบล้อไปชนจักรยานยนต์นะฮะ
แล้วมีผู้เสียชีวิตสามศพด้วยกันนะครับ
บรรทุกสิบล้อเนี่ยนี่ฮะตกไปอยู่ข้างทางนะครับ
จักรยานยนต์ก็พังยับเยินเลยนะครับ
ในที่เกิดเหตุผู้เสียชีวิตสามศพนะครับ มีในลบพาณิชย์อายุ สี่สิบหก ปีนะครับ
นางเรนูภูคังอายุสี่สิบเจ็ดเป็นภรรยาของในลบนะครับ
เสียชีวิตกันอยู่ที่ด้านหลังรถบรรทุกนะฮะ
แล้วก็มีเด็กหญิงพาวิดาอายุเพียงหนึ่งขวบด้วยนะครับ

น้องภาวิดาเนี่ยเป็นหลานสาวของในลบและนางเรนู

จากการตรวจสอบเบื้องต้นนะครับพบว่าผู้ตายทั้งสามคน
ตอนเกิดเหตุคือขี่จักรยานยนต์กลับจากไปขายของที่ตลาดนัด
กำลังจะกลับบ้านมาถึงสามแยกจุดเกิดเหตุ
มีรถบรรทุกสิบล้อ ขับมาทางตรงนะครับแล้ว
พุ่งเข้ามาชนอย่างจังแล้วก็ลากนะฮะ รถจักรยานยนต์ของสามีภรรยาแล้วก็หลานสาวเนี่ยลงไปข้างทาง ค่ะ
ลักษณะแบบนี้นะครับทำให้เสียชีวิตอย่างน่าสลดทั้งสามเลยนะครับ
คนขับรถบรรทุกสิบล้อไม่ได้หลบหนีไปไหนนะครับ
เขาก็ให้การบอกว่าเขาอ้างว่าเขาขับรถมาทางตรงในเลนซ้ายปกติ
มาถึงทางแยกเนี่ยมีจักรยานยนต์เนี่ยขี่ออกมา

แต่ไม่ทันก็เลยชนเข้าอย่างจัง

เสียหลักไปตกข้างทาง

นะตายายหลานทั้งสามเนี่ย
เมื่อวานนี้เสียชีวิตวันเดียวกันนะครับ

เอกสารจากทางแพทย์เลยนะ อะไรมันจะบังเอิญขนาดนั้นน่ะ

เดี๋ยวรอฟังเพราะว่าวันนี้เราส่งคุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขลงพื้นที่เลยนะคะ
ไปดูตรงจุดเกิดเหตุก่อนเป็นสามแยกย่านชุมชนลักษณะคือถนนสองเลนค่ะ
ห่างจากสามแยกไปประมาณสิบถึงสิบห้าเมตรเนี่ยนะคะ
ยังมีร่องรอยของล้อรถยนต์ที่เบรกเป็นทางยาวแล้วก็รอยของแข็งที่ครูดกับพื้นถนน
พุ่งเข้าไปที่ริมถนนข้างทางจนทำให้ต้นไม้แล้วก็เสาข้างทางเนี่ยหักล้มนะคะ
มีชิ้นส่วนรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็เสื้อผ้ารองเท้ากระจัดกระจายอยู่ด้วย
นายนพสิทธิ์วงสุวรรณชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์เล่าแบบนี้ค่ะ
เมื่อสักครู่นี้คนขับรถบรรทุกเขาบอกว่ายังไงนะคะ
เขาบอกว่าโดนตัดหน้าใช่ไหม เขาขับมาทางตรงแล้วจักรยานยนต์พุ่งเข้ามา
ก็หักหลบไม่ทันจริงเขาอยู่เลนซ้ายแล้วนี่แหละ
นายนพสิทธิ์บอกผมเห็นเหตุการณ์
เมื่อวานนี้สองทุ่มผมอยู่หน้าบ้านห่างจากจุดเกิดเหตุไม่ถึงสิบเมตรเลย
ผมเห็นเลยว่ารถบรรทุกคันนี้ขับมาด้วยความเร็ว
แล้วขับมาในลักษณะคร่อมเลนด้วยสายไปก็สายมา
ผ่านหน้าบ้านผมไปผมเห็นมอเตอร์ไซคันหนึ่งเลี้ยวออกมาทางขวาจากแยกข้างโรงเรียนหนองสารแตร
ซึ่งรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยพ้นโค้งมาแล้วและอยู่ในเลนที่ถูกต้องเข้าทางตรง
แล้วอยู่อยู่รถบรรทุกที่ตอนแรกขับมาด้วยความเร็วคร่อมเลนสายไปก็สายมาเนี่ย
ข้ามเลนมาชนประสานงาอย่างจัง
ลากมอเตอร์ไซค์ของผู้เสียชีวิตไปอยู่ถึงริมถนนตรงสามแยกแล้วก็หยุดนิ่ง
ในสภาพที่ล้อหลังรถบรรทุกเนี่ยทับขาซ้ายของนายลบคนขี่มอเตอร์ไซค์
ส่วนเด็กหญิงพาวิดากับนางเรนูนอนเสียชีวิตอยู่ริมถนน
นี่คนเห็นในการเล่าแบบนี้ เขาบอกว่าพอรถชนกันโครมอะไรเสร็จแล้วเนี่ยนะ ครับ
เขากับชาวบ้านรีบวิ่งไปดูคนเจ็บก่อนเลยแล้วก็ไปดูคนขับรถบรรทุกด้วย
เขาบอกว่าโอ้โหดูหน้าแล้วรู้เลยอะเมาอะ
คนขับรถบรรทุกก็พูดเหมือนกับที่คุณภาคภูมิอ่านไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะ
เขาบอกว่ามอเตอร์ไซค์ปาดหน้าเขาเขาเบรกไม่ทันก็เลยชน
ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์บอกโอ้โหไม่ใช่เลยเมื่อกี้นั่งดูอยู่
เถียงกันจนเกือบจะตีกันนะคะแล้วก็มารู้ทีหลังว่าคนขับรถบรรทุก
ดื่มเหล้าก่อนมาขับรถจริงเขาบอกเขาจะรีบไปขึ้นหมูที่ฟาร์ม
แล้วก็เลยขับไปด้วยความเร็วแถมยังดื่มเหล้ามาอีกก็เลยเกิดเหตุสลดขึ้น
บอกว่าย่านนี้นะไม่เคยเกิดอุบัติเหตุรุนแรงอะไรแบบนี้เลย
นี่ครั้งแรกแล้วก็รุนแรงมากด้วยเสียชีวิตตั้งสามศพ
อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยทำลูกระนาดให้หน่อยได้ไหม
จะได้ช่วยลดความเร็วของรถที่ขับผ่านไปผ่านมาบนถนนเส้นนี้
รถมันมาแบบมันวิ่งมาจากทางนี้นะครับ วิ่งจากขวามือเนี่ยมา
แล้วก็มาแบบแรงมาต้นมงต้นไม้นี่หลังคาบ้านกระพือ
วิ่งแบบเหินไปเลยจะสายแบบคนเมามาเลย
ไม่ได้วิ่งเลนเลนเลนถูกนะวิ่งแบบเนี้ยเมาอย่างเงี้ยคล่อมไปคล่อมมาคล่อมไปคล่อมมาอย่างเงี้ย
พอพอสักพักเราพอมันวิ่งมาปุ๊บเราแงะไปเห็นรถมอไซค์ตรงนู้นพอดีเลย
พอแง่เห็นมอไซค์ปุ๊บมันก็เสยพอดีเลย
โครมทีเดียวเลยดังลั่นดังสนั่นเลย
คนขับบรรทุกไปดูก็เหมือนคนเมาอะ
แล้ว ก็คือไอ้เพื่อนคนที่บ้านข้างเคียงคนที่ชื่อสมบูรณ์เนี่ยเขาก็เรียกไปถาม
ผมขับรถยังไงโวยวายเรียกมันลงมาคุยมันก็ลงมา
มันไม่พูดมันพูดแค่มันพูดแค่โวยวายที่ว่ามันไม่ผิดไม่ผิด
โวยวายว่ามอไซค์ปาดหน้าพอเราบอกว่ามอไซค์ที่ไหนจะมาปาดหน้ามึง
ไม่ใช่มึงไปชนเขาตรง มันก็ลิงเงียบ
คือการเสียชีวิตในลักษณะนี้เนี่ยชาวบ้านเขาก็จะมีความเชื่อกันว่า

คือถ้าเรียกภาษาชาวบ้านเขาจะเรียกว่าเหมือนกับตายโหง
อืมก็ต้องมีการเหมือนกับนิมนต์พระสงฆ์
ช่วงบ่ายที่ผ่านมาครอบครัวของในลบ
แล้วก็นำเอาเหล้าเหล้าขาวนะคะสายศีลน้ำเปล่า
นมกล่องแล้วก็ตุ๊กตาดินเหนียวปั้นเป็นตัวแทน

บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้านะคะ
โดยเฉพาะนางจำเรียงทิมเทศแม่ของในลบ
แล้วก็ทวดของเด็กหญิงพาวิดาค่ะ

เสียทั้งลูกชายเสียทั้งหลานสาวนะคะ
ให้วัดนะลูกนะ
แม่ไม่ต้องร้อง
พอเลยยะ
ไม่นึกไม่ควันเลยว่าลูกหลานเล่นมาแบบนี้
แม่ก็นั่งรอนอนรอลูกมันมาสักที
เอ็งเวนเอานี่ไปฟัง อุ้มไป อุ้มไปเลย
เนี่ยเขาบอกว่าสิ่งที่มันน่าเศร้าใจที่สุดก็คือ
พ่อแม่ที่ต้องมานั่งร่วมงานศพของลูกของตัวเองนี่แหละ
เราได้คุยกับลูกสาวของนายลบนะคะ
ซึ่งก็เป็นแม่ของเด็กหญิงพาวิดานี่แหละ
ก็บอกว่าปกติแล้วทั้งพ่อทั้งแม่แล้วก็ลูกสาว
จะใช้เส้นทางเนี้ยเป็นประจำเลยค่ะเวลากลับบ้านไม่เคยเกิดอุบัติเหตุเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะวันเกิดเหตุเนี่ยก็อย่างที่เรารายงานไปค่ะที่เธอได้ยินมาก็คือว่าก็ขี่รถจะกลับมาบ้านนี่แหละก็ขี่มาตามปกติ
อยู่รถบรรทุกเนี่ยเมาด้วยขับเร็วด้วยพุ่งข้ามเลนมาอีก
ชนประสานงาอย่างจังเธอบอกว่าเธอมั่นใจ
พ่อเธอไม่ได้ขี่รถตัดหน้ารถบรรทุกอย่างแน่นอน
และที่สำคัญคือตอนนี้คนขับรถบรรทุก
ยังไม่แสดงความรับผิดชอบกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นเลยนะคะ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุมีนกแสกมาส่งเสียงร้องให้เธอได้ยินนะ
คือชาวบ้านเนี่ยเขาเชื่อกันว่านกแสกเนี่ยมันเป็นนกแห่งความตายอะ
เหมือนกับว่าแบบถ้าเห็นนกแสกเกาะอยู่ที่หลังคาบ้านหลังไหน
ได้ยินมันร้องเนี่ยแปลว่าจะมีผู้เสียชีวิต
เธอบอกว่าเธอได้ยินเสียงนกแสกร้องให้เธอได้ยิน
ก็ไม่กล้าคิดว่าเธอจะต้องสูญเสียอะไร
แต่กลายเป็นว่าเนี่ยค่ะต้องสูญเสียทั้งพ่อทั้งแม่
แล้วก็ลูกสาววัยเพียงแค่ขวบเดียวไปเอง
เขา ก็เคยพูดนะคะว่า เวลาเราไปไหนด้วยกันหมด
ถ้าเกิดเราตายเราก็คงจะตายพร้อมกัน

ช่วยออกมารับผิดชอบให้หนูหน่อย
แล้วหนูก็เหลือกันแค่สามคนพี่น้องแล้วก็ป้ายาแค่นี้ค่ะ
อยากให้เขาออกมาพูดหรือมาช่วยอะไรสักนิดนึง
เพราะการสูญเสียครั้งนี้ทำให้หนูไม่มีทั้งพ่อ
ทั้งแม่เลี้ยงแล้วก็หลานค่ะ
เราอยู่มันกลัวอยู่ไม่ได้
ใช่ค่ะเพราะหนูก็ไม่มีแม่อยู่แล้วเหมือนกัน
แม่พ่อ กลับบ้านกับหนูนะลูกกลับบ้านนะลูกแม่กลับ
ที่น้องบอกว่าต้องสูญเสียทั้งพ่อแล้วก็แม่เลี้ยงแล้วก็ลูกสาวด้วยเนี่ย
คือนางเรนูเนี่ยเป็นภรรยาใหม่ของคุณพ่อ
เดี๋ยวดูนะฮะผังความสัมพันธ์ของครอบครัวตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ

พร้อมกับนางเรนูที่เป็นภรรยาใหม่เพิ่งแต่งงานกันสองปี อ่า
ส่วนหลานสาวที่เสียชีวิตเนี่ยคือลูกสาวของน้องที่เล่าให้เราฟังเนี่ย
คือเขาเป็นลูกกับภรรยาเก่าของนายลบซึ่งก็เสียชีวิตไปแล้ว ใช่
เท่ากับว่าน้องที่เพิ่งให้สัมภาษณ์เราเมื่อสักครู่นี้นะฮะ
เหลือตัวคนเดียว คุณแม่แท้เนี่ยเสียชีวิตไปก่อนแล้ว
วันนี้คุณพ่อกับแม่เลี้ยงเสียชีวิตพร้อมกับลูกสาวของเธอเธอเหลือตัวคนเดียว
ใช่ก็คือจริงก็ยังเหลือคุณย่าเนอะแล้วก็มีพี่น้องของเธอคุณทวดแล้วก็มีพี่น้องของเธอ
อีกสองคน ถ้านับตามศักดิ์ของหลานหลานคนเล็กสุดที่เสียชีวิตเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ เธอก็อยู่กับย่าสองคนแล้วล่ะตอนนี้
แล้วคือเท่าที่ดูอายุอนามก็คือยังน้อยอยู่เลยนะคะต้องมากำพร้าพ่อแม่แล้วอะค่ะ
ทีนี้อ่านคอมเมนต์คุณผู้ชมคุณผู้ชมบอกว่าโอ้โหฟังแล้วขนลุกเลยอะ
คนเกิดวันเดียวกันเสียชีวิตพร้อมกันแล้วยังเสียชีวิตวันเดียวกับวันเกิด

เออเราก็เลยไปเช็คมาให้คุณกิติศักดิ์ไปเช็คไปคุยกับนางชัดพาณิชย์พี่สาวในลบนะคะ เพราะว่า

ตรวจสอบสภาพศพในที่เกิดเหตุนะฮะ
ขออนุญาตเซ็นเซอร์ไว้ก่อนเพราะมันมีรายละเอียดอยู่นะคะ
แต่มันคือมาจากเอกสารนี้แหละ ก็ไปคุยกับพี่สาวของนายลบค่ะ ครับ
เธอยืนยันเลยบอกว่า ไม่ใช่ ไอ้ไอ้ไอ้ที่ออกบอกมาบอกว่า ไม่ใช่เหรอ
เกิดวันที่สิบธันวาคมเหมือนกันทั้งสามคนเนี่ยไม่ใช่นะคะ
บอกว่าน่าจะเป็นความสับสนของครอบครัวเพราะว่าตอนนั้นอยู่ในภาวะช็อกกันหมด
คือมันเหมือนยังสมองยังแบล็งยังตอบอะไรกันไม่ถูกอะค่ะ
วันเดือนปีเกิดจริงของทั้งสามคนตามนี้นะคะ
นายลบเนี่ยเกิดวันที่ห้ากุมภาพันธ์ปีสองห้าหนึ่ง
นางเรนูเกิดวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม ปี สองห้า
และเด็กหญิงวิภาวดาเกิดวันที่สี่กันยายนสองห้าหกสองนะคะ
ฉะนั้นเกิดคนละวันคนละเดือนคนละปีกันเลยนะฮะ
ใช่ค่ะตอนที่ให้ข้อมูล อ่าใช่ค่ะตอนที่ให้ข้อมูลไปเนี่ย กันเมื่อวาน
คือบรรดาลูกเขาไปทำงานที่อื่นกันหมด
ก็เลยอาจจะมีแค่คนที่ไม่ได้สนิทกับครอบครัวจริง
ให้ข้อมูลวันเกิดไปมันก็เลยออกมาว่าเกิดสิบธันวาคมเหมือนกันหมด
โรงพยาบาลดอนเจดีก็เลยลงเป็นวันเกิดวันนั้นน่ะนะคะ

เขาถามประวัติคนตายว่าเกิดวันอะไรปีอะไรชื่ออะไร
เราตอบไม่ได้ว่าสะกดยังไงเราก็ไม่รู้
เพราะเราไม่เคยเห็นบัตรประชาชนก็ว่าลบนี่บ่ออะไรสะกดใช่ไหม

แล้วก็ถามว่าติดต่อยายคนไหนก็คือโทรถามกัน
ณขณะนั้นทุกคนก็กำลังอยู่ในความที่ว่าตกใจและสั้น
แล้วก็ทำอะไรกันไม่ถูกมันเป็นกลางคืนฉุกเฉิน
แล้วลูกก็อยู่ต่างจังหวัดกันทั้งหมดเลย
ตอนนั้นทุกคนซับซ่อนไงคือตอบผิดตอบถูกก็
ก็เหมือนว่าตำรวจตำรวจก็ซัก
พยาบาลก็ซักห้องทำบัตรก็มาซัก
ทุกคนก็อยู่ในความที่ว่าตกใจแล้วก็

ณขณะนั้นไม่ดีว่าเราไม่รู้ข้อมูลจริงเลยว่าเกิดวันอะไรปีอะไร
เพราะตั้งคนตั้งอยู่เราไม่ได้อยู่บ้านเดียวกัน
มันยังทำอะไรไม่ได้ไงเนอะมันทำอะไรไม่ได้
เพราะมันเป็นวันหยุดต้องวันจันทร์ทั้งหมดเลย
ตอนนี้ได้ถามหมอไหมว่ามันสามารถใช้การอะไรได้บ้างครับ?

เพราะวันนี้เราไปนี่แล้วเขาพัดเป็นวันจันทร์ทั้งหมด
เพราะวันนี้มันไม่มีเจ้าหน้าที่ทำให้เราเลย
ทีมข่าวเราพอได้ข้อมูลจากคุณป้าแล้วนะคะ

ก็ไปติดต่อที่โรงพยาบาลดอนเจดีเหมือนกัน

ออกมาบอกว่าวันเกิดทั้งสามคนคือสิบธันวาคมไงชาตะสิบทคเนี่ย
อ่า ก็เลยไปถามความชี้แจงความชัดเจนจากโรงพยาบาล
โรงพยาบาลบอกว่ารู้แหละว่าทั้งสามคนไม่ได้เกิดสิบธันวาคม
แต่ที่ต้องลงไปแบบนั้นเพราะว่าระบุวันเกิดทั้งสามคนไม่ได้
ไม่ได้ข้อมูลวันเกิดที่แท้จริงจากญาติ
ใบมรณบัตรที่ออกออกเป็นแบบนี้ก็คือเกิดสิบธันวาคมเหมือนกันหมดเลย
แต่ว่าพศเนี่ยเขาก็เปลี่ยนไปตามอายุ
คือปัญหาที่เกิดขึ้นคือพอไม่ได้วันเกิดที่แท้จริงจากญาติผู้เสียชีวิตแล้ว
เพราะญาติบอกญาติจำไม่ได้ญาติบอกได้แค่อายุ
คอมพิวเตอร์มันก็คำนวณย้อนหลังไปตามจำนวนปีเฉยไงคะ อ๋อครับ

แต่วันเดือนวันเดือนเกิดเนี่ยมันผิดหมดเลย
เพราะว่าไม่ได้ข้อมูลที่แท้จริงมันก็เลยกลายเป็นทุกคนเกิดสิบธันวาคม

แต่โรงพยาบาลบอกนะคะว่าถ้าญาตินำเอกสารที่แท้จริงมาให้ก็แก้ไขข้อมูลให้ได้ค่ะ

ทีนี้ไปดูฝั่งคนขับรถบรรทุกกันหน่อยดีไหมคะ

นายวัดจีระนาคมังสัง
คนขับรถบรรทุกสิบล้อที่ขับข้ามเลนมาชน
จนทำให้สามชีวิตนี้เสียชีวิตหน้าตาเขาเป็นแบบนี้นะคะ
อายุสามสิบเก้าปีค่ะ
เขาถูกแจ้งข้อหาขับรถโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
และข้อหาเมาแล้วขับนะคะ
คุณผู้ชมถามมาเหมือนกันว่าแล้วตำรวจได้เป่าหรือเปล่า
คนขับรถบรรทุกเนี่ยที่ชาวบ้านเขาบอกว่าเมา
เป่าแล้วค่ะ ครับ พบปริมาณแอลกอฮอล์หกสิบถึงเจ็ดสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
กฎหมายกำหนดไว้ที่ ห้าสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
เกินก็คือถือว่าดื่มแล้วขับเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่เมาแล้วขับอะค่ะ

คือตอนนี้เนี่ยกฎหมายเนี่ยห้าสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นี่คือรถทั่วไปนะฮะ

แต่ถ้าเป็นผู้ที่ขับรถขนส่งรถโดยสารสาธารณะ

คุณต้องไม่มีเลยนะฮะไม่ใช่ว่าขับรถโดยสารสาธารณะ
ขับรถบรรทุกสินค้ารถขนส่งแล้วคุณจะแบบผมไม่เกินห้าสิบ

ซึ่งนายวัชิระยังให้การภาคเศษนะคะ ครับ
ให้การพักเศษก็คือแบ่งรับแบ่งสู้
ยื่นหลักทรัพย์ไปแล้วหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทในการประกันตัวค่ะครับ
วันนี้ทีมข่าวเราก็เดินทางไปที่บ้านของนายวัจิระด้วยนะ
ก็อยากจะไปฟังความทั้งสองข้างนั่นแหละ
อยากไปสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นว่าตกลงมันยังไงกันแน่
เสียเที่ยวค่ะนายวัชิระไม่อยู่บ้าน
ส่วนญาติญาติไม่มีใครให้ข้อมูลได้
แต่ก็เป็นสิทธิ์ของเขานะจะให้ข้อมูลหรือไม่ให้ข้อมูลนะฮะ
เพียง แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยเขาบอกว่าเขาขับรถมาตามปกติเลนซ้าย ถูกต้อง ค่ะ
แล้วจักรยานยนต์ก็พุ่งเข้ามาตัดหน้าเขาก็หักหลบไม่ทัน

ใช่ค่ะส่วนร่างของนายลบแล้วก็เด็กหญิงภาวิดาเนี่ยนะคะ
ครอบครัวนำไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนาที่วัดทัพตาแทน
ในอำเภอหนองย่าไซจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ

เพราะว่าจะรอให้เรื่องคดีความมันเรียบร้อยซะก่อน
ส่วนศพนางเรนูเนี่ยญาตินำไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิด